เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือตอนนี้พอน้ำเหนือมันมาเร็วถูกป่
คนที่หาปลาท้ายเขื่อนเขาก็ต้องรีบหลบกระแสน้ำ
คุณผู้ชมอยากให้ดูคลิปนี้กันค่ะ

คลื่นยังใหญ่ครับ

เห็นหรือยังคนในพื้นที่ภาคให้เลยบอกคลื่นอย่างใหญ่อะ
นี่ขนาดคนในพื้นที่นะยังตกใจเลย

คลิปที่คุณผู้ชมได้เห็นพร้อมกันตรงนี้
เป็นคลิปเหตุการณ์เมื่อคืนวันที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
เป็นกระแสน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาในพื้นที่จังหวัดชัยนาธ

อย่างที่บอกไปน้ำเหนือมาเร็วไงพี่เบิร์ดดอม
พอมาเร็วปุ๊บก็ต้องมีการเปิดบานประตู
เพื่อระบายน้ำสู่ท้ายเขื่อนถูกไหม
ทีนี้คนที่หาปลาอยู่ท้ายเขื่อนเนี่ยเขาต้องยอมนะต้องยอมถอยออกมา
ไม่กล้าเสี่ยงกับกระแสน้ำที่มันแรงแล้วก็คลื่นยักษ์แบบนี้นะคะ
เพราะก็เกรงว่าอาจจะเกิดอันตรายได้
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคนที่ลงพื้นที่
ยังฝากเตือนไปถึงชาวบ้านที่อยู่ท้ายเขื่อนด้วย
บอกว่าให้เตรียมรับมือกับมวลน้ำเพราะเขาไปประสบเหตุเองไง
นี่ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยกันถ่ายคลิปแล้วก็รายงาน
เรื่องของสภาพสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายนาฏ
โอ้โหมาเร็วแล้วก็แรงด้วยนะคะ
ส่วนกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะคุณผู้ชม
ล่าสุดมีการประกาศเตือนเตรียมรับมือกับพายุโซนร้อนมู่หลาน
ชื่อน่ารักแต่ว่าอย่างที่บอกไปพฤติกรรมไม่น่ารักเลยนะคะ
นี่ประกาศเตือนฉบับที่สามเมื่อสักประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
ทวีกำลังขึ้นเป็นพายุโซนร้อนมู่หลานแล้ว
มีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไฮลำขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามเนี่ย
โดยเฉพาะตอนบนนะคะในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้
และจะส่งผลกระทบถึงไทยด้วยวันที่เท่าไหร่ล่ะคะ
จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเชียงเหนือแล้วก็ภาคตะวันออก
อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่าน
เพราะฉะนั้นแล้วรับมือนะคะเตรียมรับมือนะคะ
ขนข้าวขนของเก็บไว้ที่สูงได้เตรียมไว้ก่อนเลยค่ะ
นี่กระทบไทย สิบเอ็ดถึงสิบสาม ใช่ไหม
ปุ้ยก็ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปเลย เออพรุ่งนี้ไปเลยนะจนถึงวันเสาร์เลยนะครับ ใช่